เฉลวคือสิ่งประดิษฐ์ที่ทำจากตอกไม้ไผ่หรือเส้นหวาย
กันเป็นมุมสามแฉกมีหลายรูปแบบและมีขนาดต่างกัน
มีใช้ทั่วไปในทุกภาคของประเทศไทย
ลักษณะรูปดาวหรือลายเฉลวห้ามุมนี้มีความสำคัญยิ่ง
เพราะเป็นโครงสร้างของการจักษานขั้นมูลฐาน
ใช้เป็นลายสารฉลอมสารกระเช้าตาดอกพิกุลใช้ในการสารตะกร่อ
ส่วนลายเฉลวแปดมุมใช้ในการสานพื้นเก้าอี้พื้นเปลเป็นต้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน